สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
สรัญยูอินตราชนะคะอดีตนักเตะของทีม บี บี ซี ยู เอฟ ซี ค่ะ
ก็เดินหน้าเรียกร้องความยุติธรรมจากสโมสรนะคะหลังจากยังไม่ได้เงินเดือนงวดสุดท้าย
เนื่องจากว่าสโมสรค่ะประกาศยุติการแข่งขันในทุกรายการนะคะ
ขณะที่ทีมเมืองทองยูไนเต็ดค่ะก็มีคิวที่จะลงแข่งขันฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกค่ำนี้ค่ะ
ซึ่งนักเตะบางส่วนค่ะได้ยื่นหนังสือถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลเพื่อให้ต้นสังกัดชี้แจงถึงสาเหตุการยุติการแข่งขัน
พร้อมทั้งจัดการค่าเหนื่อยที่ยังค้างอยู่ค่ะ ซึ่งต้นสังกัดก็ได้เคลียร์ประเด็นดังกล่าวกับนักเตะไปแล้วบางส่วน
แต่หนึ่งในนักเตะที่ยังไม่ได้รับค่าเหนื่อยอย่างสรัญยูอินตราชแบ็คขวาของทีมก็เปิดเผยนะคะว่า
เขาและเพื่อนร่วมทีมอีกห้าคนซึ่งทั้งหมดเป็นนักเตะใหม่ของทีมยังคงไม่ได้รับเงินเดือนค่ะ
ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะเหตุใดจึงยังไม่ได้เหมือนกับเพื่อน
และอยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงและดำเนินการให้เร็วที่สุด
เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะชีวิตลำบากไม่สามารถดำเนินการเรื่องสัญญากับทีมใหม่ได้
และก็ยังไม่สามารถติดต่อกับผู้บริหารของทีมได้ด้วยค่ะ คืออยาก ผลในการยุบทีมแล้วก็
ทราบว่าทำไมเงินเดือนผมไม่ได้รับครับผมผมก็อยากให้ ทาง บี บี ซี ยู ออกมาพูด ข้อสรุป ให้มันชัดเจนครับผม ส่วนหลังจากนี้นะคะ

นักเตะที่ยังไม่ได้รับเงินเดือนก็จะรวมตัวกัน
เพื่อดำเนินเรื่องตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ
รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกนะคะ
เมืองทองยูเนเต็ดที่แพ้สี่นัดหลังสุดในทุกรายการจะเปิดบ้าน
พบกับคาวาซากิฟอนตาเร่ค่ะ
เกมนี้นะคะซิสโก้คิมิเนสอดีศักดิ์ไกรสอนสารัชอยู่เย็น

นั่นก็คืออีโฮซิริโอซานโตสแล้วก็นาโออากิอาโอยามะ

แต่อย่างไรก็ตามเมืองทองก็จะได้ทิสตองโดกลับมาจากโทษแบนค่ะ
ส่วนทีมเยือนจากญี่ปุ่นนะคะสี่เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยค่ะ

ก็จะนำมาโดยยูโคบายาชิแนวรุกตัวเก่ง
พร้อมด้วยสองนักเตะบราซิลค่ะ
อย่างเอดูอาโดดาซินวานะคะแล้วก็ไรนอนซานโตส
ซึ่งเกมคู่นี้จะแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ